วันชี้ชะตา
ใครจะมีชัยคว้าเก้าอี้ทำเนียบขาว
ไทยรัฐทีวีเกาะติดการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
เข้มข้นกับบทวิเคราะห์เจาะลึก
พร้อมการรายงานสดจากสหรัฐอเมริกา
เช้าวันพุธที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่ หกนาฬิกา